ไปดูเรื่องของนายประสิทธิ์เจียวกกนะคะที่มีการหลบหนี
ระหว่างที่ไปที่ศาลเมื่อวันก่อน
ก็ปรากฏว่าตำรวจสอบสวนกลางรับทำคดีนี้
หลังจากพบข้อมูลว่าในเรื่องนี้อาจจะมีเจ้าหน้าที่รัฐนะคะ
เกี่ยวข้องกับขบวนการในการพานายประสิทธิ์หลบหนีด้วย
ส่วนกลุ่มแก๊งที่พาหนีเนี่ยนะคะก็ถูกจับกลุ่มได้แล้ว
ทั้งสี่คนนะคะก็มีการไปสอบสวนเพิ่มเติมนะคะ
วงจรปิดในศาลค่ะคุณผู้ชมจะเห็นภาพนายประสิทธิ์นะคะ
รีบวิ่งไปลงบันไดเนี่ยค่ะแล้วก็มี
ตอนนั้นก็มีเจ้าหน้าที่ศาลยืนอยู่ด้วยแต่ว่าไม่ได้สังเกตเห็นนะคะ
ขณะที่อีกมุมหนึ่งเนี่ยวงจรปิดจับภาพนายประสิทธิ์
สวมเสื้อยืดนะคะเดินขากระเพก
แบบนี้ค่ะเสื้อยืดก็ขาดด้วยเดินขากระเพกด้วย
แต่อีกไม่กี่อึดใจก็มีเจ้าหน้าที่สองนายวิ่งมาล็อกตัว

อันนี้เป็นสองภาพจากกล้องวงจรปิดที่เป็นหลักฐาน
แล้วเอามาประกอบดำเนินคดีเพิ่มกับนายประสิทธิ
แล้วก็เอาผิดกลุ่มผู้ที่ช่วยเหลือในการหลบหนีด้วยนะคะ
จากข้อมูลเนี่ยเขาบอกว่านายประสิทธิ์เองมีการสั่งให้กลุ่มช่วยเหลือสี่คน
จัดหาเสื้อผ้าเงินสดและกุญแจมาส่งให้ที่ศาล
เพื่อที่จะเตรียมหนีตอนที่ถูกนำตัวขึ้นศาล
ส่วนคนที่ร่วมช่วยเหลือเนี่ยเจ้าหน้าที่เขาคุมตัวได้ตั้งแต่เมื่อคืนนะคะ
ก็อ้างว่านายประสิทธิ์หลอกว่าได้ประกันตัวให้เอาของเหล่านี้มาให้
แต่ตำรวจไม่เชื่อเพราะว่ามันมีเรื่องของการปลดกุญแจมือและข้อเท้าด้วยนะคะ
สำหรับกลุ่มที่ช่วยเหลือเนี่ยตรวจสอบแล้วก็พบว่าเป็นอดีตผู้ร่วมลงทุนนะครับ
เป็นเลขาส่วนตัวแล้วก็เป็นพนักงานบริษัทของนายประสิทธิ์
รวมถึงเป็นผู้ช่วยทนายความด้วยนะคะ
อดีตผู้ร่วมลงทุนเนี่ยทราบว่าเป็นชายอายุห้าสิบหกปีมาช่วย
เพราะว่าอยากได้เงินลงทุนกว่าสิบล้านบาทคืนนะคะ
ล่าสุดตำรวจสอบสวนกลางก็แถลงว่าร่วมทำคดีนี้
และเชื่อว่าเป็นกระบวนการที่วางแผนกันมาอย่างแยบยนต์
และอาจจะมีเจ้าหน้าที่รัฐเกี่ยวข้องด้วยตอนนี้อยู่ระหว่างการขยายผลค่ะ
ทุนในลักษณะพวกนี้เนี่ยจริงๆไปเยี่ยมอยู่ตลอดนะครับในในกลุ่มของของคนพวกนี้นะครับไม่ว่าจะสมประสงค์ในสมประสงค์หรือหรือคนอื่นๆนะครับ
ก็จะมีการไปเยี่ยมนายประสิทธิ์อยู่เรื่อยๆนะครับในระหว่างการ
ยี่ยมเนี่ยก็อาจจะมีการ พูดคุยนัดหมายนัดแนะกันนะครับ อันนี้เป็นเป็นข้อสันนิษฐานของเรานะครับ อาจจะมีการวางแผนกัน
ถึงตอนนี้นะครับก็ก็ยังนะครับแต่ว่าอย่างอย่างอย่างที่บอกก็คือ
อย่างตัวเจ้าที่ราชทัณฑ์นะครับทางเจ้าทางราชทัณฑ์เขาก็ตั้งกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงกันอยู่นะครับ
ก็คงต้องดูว่าเกี่ยวข้องหรือเปล่า
เนี่ยค่ะเรื่องของกุญแจที่ไปไขเนี่ยนะคะ
ก็ทำให้ทางกรมราชธรรมซึ่งรับผิดชอบโดยตรงในการคุมตัวผู้ต้องหา
ก็ต้องหาคำตอบเรื่องนี้นะคะมีการขีดเส้นเอาไว้เจ็ดวัน
ว่าจะต้องรู้ผลสอบข้อเท็จจริงเจ้าหน้าที่ที่คุมตัวนายประสิทธิ์
ว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะกับเหตุการณ์นี้
ถ้าพบความผิดก็ต้องถูกลงโทษทางวินัยหรือมีคดีอาญาด้วยนะคะ
ส่วนความคืบหน้าในการทำคดีของสนพหนโยธิน
ล่าสุดได้ส่งตัวชายอายุห้าสิบหกปีไปฝากขังศาลแล้ว
หลังจากพบว่าผู้ชายคนนี้แหละเป็นคนที่เอาเสื้อผ้าไปมอบให้นายประสิทธิ์ในห้องน้ำนะคะ
ส่วนผู้ร่วมก่อเหตุคนอื่นยังต้องสอบสวนเพิ่ม
ก็มีการปล่อยตัวชั่วคราวและจะเรียกเข้าพบอีกครั้งหนึ่ง
ถ้าหากพบความผิดตามหลักฐานซึ่งตำรวจก็จะดำเนินคดีในภายหลังค่ะ